คุณผู้ชมครับแปลกไหม
ที่ลบบุรีถ้าคุณผู้ชมจะขับรถผ่านไป

ถือประตูรั้วเหล็กอยู่ริมถนน

อ้าวแล้วยกไปทำไมอะ ยกเอาไม้เฉยครับ
วางเลยวางเลยงั้นแจ้งตำรวจนะ
วางเลย ฮะ อะไรนะ
วางเลยครับไม่ไม่เป็นไรวางเลย

เอาไปไหนนะครับประตู อ่าแต่เอาอย่างนี้ดี
กว่ามาจาก ไหนดีกว่ามาจากไหนดีกว่าอย่างเงี้ยเออ ใช่ไหมเออเออ เนี่ย ครับ ครับ ปู

ก็เป็นพลเมืองดีจริง นะฮะถ่ายแล้วส่งมาให้ ค่ะ
เฮียฮ้อบอกว่าบ้านหลังที่ถูกขโมย เนี่ยอยู่ติด กับถนน พหลโยธิน นะ เอาวางเลยวางเลยงั้นแจ้งตำรวจนะ
ติดปั๊มปตท ลพบุรีนะ ซื้อทิ้งไว้นานไม่มีคนอยู่ไงวางเลยอืม
คนร้ายมาขโมยสายไฟมั่งเหล็กมั่งอลูมิเนียมั่ง
ครั้งนี้มันเอาประตูรั้วป่ะ โอ้โห อ่า อ่า
แจ้งความไปแล้วเรื่องก็เงียบจับคนร้ายก็ไม่ได้
ล่าสุดนะครับเข้ามาขโมยประตูรั้วแต่มีพลเมืองดีถ่ายไว้ได้ครับ
แม่ทำท่าจะขโมยอยู่แล้วนะดีนะวางแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์หนีไป
คือคงคิดอยู่แล้วว่าจะเอาไปยังไงโอ้โหคิดการใหญ่จริงๆนะ
ล่าสุดนี้ฮ้อไปแจ้งความอีกครั้งแล้วที่สพเมืองลบบุรี
ฝากเตือนพี่น้องชาวลพบุรีระวังนะกลางวันแสกๆยังกล้ามาเอาประตูรั้วเหล็กเลยครับ
เราก็เห็นหัวขโมยตัวเป็นๆเลยนะคะ นี่ค่ะ อืม จะเอาไปไหน